คือไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับพอกลับมาบ้านเนี่ยเอ๊ะทำไมแอร์ในห้องนอนข้างบนเนี่ยเปิดนะ
มีลักษณะของการทำกับข้งทำกับข้าวอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
เตาแก๊สอะไรพวกเนี้ยไปตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
มันนอนหลับอยู่ในห้องนอนของเขานะครับเปิดแอร์สบายใจเลยฮะ
มาได้ยังไงอะเข้ามาตรงไหน
ไปค่ะไปบ้านอยู่ตรงนี้เนาะ ใช่ไหมข้างข้างบ้านพี่โลมใช่ไหมคะ
บ้านไม่มีคนอยู่เข้ามาตรงไหนเนี่ย
ไปค่ะลุกเลย ไปลุกเลยค่ะ
นี่ฮะ ยังดูสลึมสลืองวงเงียอยู่เลย ตื่นขึ้นมาเลย
ปลุกตื่นขึ้นมาเลย เดินแบบอื้อหือ
เดินงงงสลึมสลือลงจากชั้นสองของบ้านเขาค่ะเจ้าของบ้านก็พยายามถามมาทางไหนเนี่ย
นะนี่เห็นไหม ไม่ใช่ธรรมดาแล้ว
ถึงขั้นเปิดแอร์นอนได้ด้วย แล้วก็เดินออกจากบ้านไป ได้ไหม
เขาก็ต้องตรวจสอบว่าเอ๊ะเอาอะไรเข้าไปหรือเปล่าค่ะนี่นะฮะ
ที่ชื่อคุณนายตองเก้านะครับเอามาโพสต์เอาไว้นะครับ
ว่าผู้หญิงคนนี้แอบเข้าบ้านตอนเจ้าของบ้านไม่อยู่หรือค้นของกินในบ้าน
เปิดแก๊สทำอาหารนอนเปิดแอร์สบายใจ วันนี้เราก็เลยไปคุยกับทางเจ้าของบ้านนะครับ
คุณนัชชานะฮะ คุณนัชชาบอกว่าเหตุการณ์เนี้ยในคลิปนี้เนี่ย
มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตัวเธอเนี่ยออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้า
กลับมาถึงบ้านสี่โมงเย็นเข้ามาถึงบ้านเอ้าเตาแก๊สเนี่ย
มันเหมือนกับมีร่องรอยการทำกับข้าวใครมาทำ ก็ไม่มีคนอยู่บ้าน ค่ะ
ขึ้นไปบนชั้นสองนี่ไงห้องเนี่ยถูกเปิดไว้เปิดแอร์ด้วย
พอดูในห้องเนี่ยตกใจฮะผู้หญิงใครก็ไม่รู้นอนอยู่บนเตียงหลับอย่างสบายใจ
นี่แล้วก็ปลุกให้ตื่นเนี่ยฮะแล้วก็ไล่ออกไปนะครับคือไปไปมามาเนี่ย
ไล่สอบถามเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ที่เข้ามาบอกว่าปีนหลังคาเข้ามานะฮะ
จากทางฝั่งด้านหลังบ้านที่อยู่ติดกัน ก็ไปแจ้งความไว้แล้วนะครับ
แล้วก็คุยกับพ่อของผู้หญิงคนนี้แล้วคือพ่อของผู้หญิงคนนี้ที่บ้านหลังคา
ติดกันอยู่ฝั่งหลังบ้านเนี่ยแล้วเขาปีนเข้ามาแล้วมาอยู่ในบ้านเขาเนี่ย
พ่อบอกว่าอ๋อก็ลูกผมสติไม่ดีแล้วจะให้ผมทำยังไง

มันมีการลื้อค้นในบ้านนะคะ
ก็เลยเข้ามาดูว่าใครมาทำอะไร

ใครมาทำที่แปลกใจก็คือเขาเอาแกะเอาซอสซอสเกาหลีค่ะมาแกะกินคือมันยังไม่ได้แกะ
ครับ เป็นกระจุยกระจายอะค่ะ ครับ เปิดแอร์นอนนะคะในห้อง อ๋อ เปิดแอร์นอนใน
ในห้องด้วย ใช่ค่ะถ้าถ้าเห็นถ้าคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าประมาณแปดโมงเขาไปนั่งบนหลังคาบ้านพี่อะพ่อเขากลับมาจากทำงานพี่ก็ไปบอกว่าเนี่ยลูกเขามาปีนเขามาทำความเสียหายที่บ้านพี่นะอะไรเงี้ยเขาบอกไม่รู้จะทำไงก็มันสติไม่ดีอะแล้วถ้าสติไม่ดีก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยมันอันตรายนะ อืม อืม ถ้าเกิด ไม่ได้ติดอ่า
อย่างที่เจ้าของบ้านบอกมันอันตรายมากนะ
แล้วสติไม่ดีมันเกิดจากอะไรหรือเปล่า
ซึ่งตำรวจสพคลองหลวงคุมตัวผู้หญิงคนนี้ไปตรวจสอบ

ส่วนข้อหาอื่นเนี่ยเดี๋ยวรอให้ทางผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มเติม
ไม่ได้นะคะคนในครอบครัวต้องดูแลส่งไปบำบัดนะแบบนี้มันน่ากลัว